แต่ว่าทางการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ย
ก็ให้ความสำคัญถึงเรื่องนี้

เข้าสู่รัฐบาลแน่นอนนะครับทางคณะรัฐมนตรีก็คงต้องขับ
เคลื่อนเรื่องนี้ต่อไป ใช่ก็จะต้องมีการช่วยเหลือกันทั้งภาค

ดูการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ
มาติดตามเรื่องของมุ้ย

สำหรับเรื่องของมุ้ยเนี่ยเมื่อวานเรานำเสนอไปแล้วเกี่ยวกับ
เพราะว่าทางผู้บริหารของสโมสรก็เดินทางมาที่เมืองไทย
เพื่อพูดคุยกับผู้บริหารของเมืองทองต้นสังกัดของมุ้ย
นอกจากนี้เจอีกคนนึงที่น่าติดตาม
เพราะว่าหลังจากเดินทางกลับจากญี่ปุ่นมาที่ประเทศไทย
ก็เตรียมที่จะเข้าพิธีอุปสมบท
วันนี้ก็ได้เข้าพบพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เพื่อลาอุปสมบทที่วัดบางช้างเหนือตำบลคลองใหม่
อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมบ้านเกิดนั่นเอง
ก็จะศึกษาพระธรรมนานถึงเก้าวันด้วยกันนะคะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบธันวาคมค่ะ
โดยพลตำรวจเอกสมยศก็บอกนะคะว่า
ขอให้อนุสงฆ์ที่ชนะทิพย์ได้เข้าสู่ร่มกาสวพักครั้งนี้
ช่วยให้ครอบครัวมีแต่ความเจริญก้าวหน้า
รวมถึงอาชีพการงานในการเล่นฟุตบอลของตัวเอง

และก็อย่าลืมกลับมาช่วยทีมชาติไทยในปีหน้าด้วยค่ะ
ส่วนตัวเจเองก็บอกนะคะว่า
ตั้งใจที่จะบวชทดแทนบุญคุณของบิดามันดา

ก่อนที่จะต้องเดินทางกลับไปที่ญี่ปุ่น

กราคมค่ะ การก็วันเช้าที่เก้าของผมครับ
แล้วก็ห้าโมงเย็นของวันที่สิบเก้าอาบน้ำนาคแล้วก็เทศสอนนาค
แล้วก็อีกวันเข้าโบสถ์เช้าวันที่ยี่สิบที่วัดวัดปางช้างเหนือครับ
หลังจากบวชเสร็จนี่วางแผนจะเบียดเลยไหมครับ
ยังครับยังยังถ้าถ้าโอ้โหถ้าจะเบียดเลยก็คงต้อง คงก็ไม่ได้บอกใครครับก็อาจจะเป็นส่วนตัวนะครับ
เนื่องจากว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณพ่อนะคะประสิทธิ์แดงดาคุณพ่อของมุ้ยนี่เอง
ก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้รายละเอียดอะไรมากนักค่ะก็เป็นเรื่องที่สโมสรกำลังตกลงกันอยู่
แต่ว่าจะได้พูดคุยถึงเรื่องแนวทางกันอีกครั้งหนึ่งก็ตอนที่มุ้ยเดินทางกลับมาถึงประเทศไทย
ก็คือได้รู้คำตอบแน่แหละในภายในเดือนนี้
เดี๋ยวก็ต้องดูว่าโอกาสที่คนไทยจะไปเล่นในเจลีกจะมีเพิ่มมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนเพราะว่ามันส่ง
ผลถึงพัฒนาการของทีมชาติไทยด้วย

แต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสไปเล่นนะครับ

ก็ได้เจอกับนักเตะที่มีความสามารถมากกว่านี้มีประสบการณ์ใหม่
ใช่ครับจะเพิ่มวิธีคิดในการเล่นนะครับ